ถ้าพูดชื่อไปคุณชนะต้องตกใจแน่นอน
เพราะว่าชื่อมันแปลกมากจริง

ขนมขี้ม้า

เขาบอกว่าเป็นของดีของเมืองระยองเลยนะคะคุณ
ไประยองกันเดี๋ยวจะพาไปทานขนมอันนี้เลยนะคะ
ต้องเดินทางกันไปในงานรุกขมรดกของแผ่นดิน

จากผู้คนเป็นจำนวนมากก็คือเนี่ยค่ะ

คุณดูสิ ชื่อก็แปลก

ต้องยอมรับว่าพอมีคำว่าขี้เข้ามา

แต่ว่ารสชาติมันอร่อยจริง

เป็นขนมที่หาทานยากมากชนิดหนึ่ง
แล้วก็มีมาตั้งแต่สมัยอายุทยาแล้ว

พระเจ้าตากศิลป์เคยได้เสวย

ทำขนมชนิดนี้เรื่อยมาค่ะ
และก็จะทำในกรณีของการเฉลิม
ฉลองแล้วก็งานสำคัญสำคัญ

แต่รสชาติเขารับรองรับประกันเลยว่า

ว่าเขาใช้ส่วนผสมอะไรกันยังไงกันบ้าง
เผื่อคุณผู้ชมจะได้จินตนาการออกว่ารสชาติมันจะออกไปในทิศทางไหนนะ ครับ

เริ่มต้นจากการนำข้าวเหนียวดำมาผสมกับน้ำตาลทราย
คุณเห็นไหมที่สีเป็นแบบนี้มันคือทำมาจากข้าวเหนียวดำ

ใช่ค่ะเอาข้าวเหนียวดำผสมน้ำตาลทรายนวดให้เข้ากัน
พอเข้ากันแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนพอดีคำแล้วก็นำไส้มาใส่
ซึ่งไส้ก็จะเป็นผลไม้ค่ะใครชอบไส้ไหนผลไม้ชนิดไหนก็ทำเป็นไส้แบบนั้นไป
แต่ว่าเนี่ยค่ะแก๊งนี้ค่ะเขาทำกันอยู่เนี่ยเขากำลังทำไส้อะไรรู้ไหมคะ
เหลืองแบบนี้ขอเดาทุเรียนแน่
ถูกต้องค่ะเขากำลังใช้ไส้ทุเรียนกวนพันหมอนทองมาเป็นไส้ของขนมขี้ม้าชนิดนี้
แล้วก็ปั้นเป็นลูกนะแล้วก็หลังจากที่ยัดไส้ลงไปแบบนี้ค่ะ
ก็จะนำไปต้มกับน้ำเดือดต้มจนสุกแล้วมันจะลอยตัวขึ้นมา
ลอยตัวขึ้นมาก็ช้อนตักมาใส่จานนะคะแล้วก็ราดด้วยกะทิสดข้นก็คือหัวกะทินี่แหละ
ปรุงใส่เกลือเค็มมันเล็กน้อยใส่น้ำอุ่นให้มันแบบว่ามีความแบบไม่เหนียวข้นจนเกินไป
และนี่ก็ได้เป็นที่มาของขนมขี้ม้าที่มีรสชาติหอมหวานมันอร่อยแบบนี้
ถือว่าเป็นขนมไทยโบราณที่หาทานยากมากเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะได้สูตรกันไปบ้างแล้ว
ลองดูถ้าเกิดใครพอจะมีไอเดียในการทำนะหรือว่ามีฝีมือในการทำขนมหรืออยากจะทดลองทำ
ลองดูค่ะคุณผู้ชมว่าขนมขี้ม้าฝีมือของเราทำออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นขนมขี้ม้าหรือว่าขี้มือ
คือมันมีไส้ แล้วเลือกได้นะว่าไส้ข้างในจะเป็นไส้ผลไม้อะไรที่เรามานำเสนอให้เนี่ยมันเป็นไส้ทุเรียน มีไส้ ทุเรียนกวนนะคะ
ทำไว้ทานกันเองในครอบครัวหรือว่าทำไปแจกจ่ายเป็นแบบ ขายก็ได้นะ
ทำขายก็ได้ดีเหมือนกันนะ